ลาดกระบังเป็นนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังนะครับ
นี่คือโรงงานเป็นโกดังของบริษัท
ตั้งแต่สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
นี่คือด้านหน้าของโรงงานที่มองเข้าไป

คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรา
อยู่ในพื้นที่นะครับท่านผู้ชมครับ

ควันที่แบบพวยพุ่งขึ้นไปด้วย

คุณนฤทธิ์อยู่ที่พื้นที่นะครับ
ที่นิคมอุตสาหกรรมรัฐกระบังโซนสามนะครับ

เรามีที่กิ่งแก้วให้ดูไว้อีกจอหนึ่งด้วย

คุณนฤทธิ์ครับที่ราชกระบังเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ครับ
อย่างที่คุณผู้ชมอย่างที่คุณภาคภูมิคุณเขมสอนบอกนะครับว่า
ที่ผ่านมาช่วงเย็นนี้นะครับเกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานอุตสาหกรรมขึ้นอีกแล้วนะครับ
โรงงานผลิตน้ำหอมนะครับภายในนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง
โซนที่สามนะครับถนนฉลองกรุงแขวงลำประทิวเขตลาดกระบังนะครับ
ซึ่งบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับคือบรรยากาศที่ทางทีมเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
อ่า จำนวนกว่าหลายร้อยนายเลยนะครับเตรียมที่จะ ทำการยุติเพลิงที่กำลังโหมไหม้อยู่
บริเวณโรงงานแห่งนี้ครับคุณผู้ชมครับคุณนฤทธิ์ครับจุดที่คุณนฤทธิ์อยู่เนี่ย
จะอยู่กับคนละจุดที่เป็นด้านหน้าที่มีไฟไหม้เยอะเยอะใช่ไหมฮะใช่ครับ
ตอนนี้ผมอยู่ในจุดของอีกฝั่งหนึ่งที่ทางเจ้าหน้าที่นะครับได้มีการอ่า
ฉีดน้ำเพื่อที่จะคุมทางโซนฝั่ง ด้านข้างทั้งหมดก่อนนะครับ
เพื่อที่จะไม่ให้ลุกลามไปฝั่งบ้านอาคารสำนักงานของประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ
ซึ่งหากคุณผู้ชมนะครับ ลองดูไปข้างบนนะครับ
มันเป็นการลุกไหม้จากอีกฝั่งหนึ่งของอาคารครับคุณภาคภูมิคุณยาสอนครับ
ค่ะตอนนี้ต้องใช้น้ำในการควบคุมเพลิงหรือว่าจะต้องเปลี่ยนมาเป็นการใช้โฟมคะ
คุณนฤทธิ์ค่ะ คือตอนนี้นะครับอ่าเท่าที่สังเกตนะครับ
ก็จะมีทั้งโฟมนะครับแล้วก็ทางน้ำนะครับ
ผสมกันนะครับโดยสารนะครับที่อยู่ภายในโรงงานแห่งนี้
ในการผลิตน้ำหอมนั่นก็คือหลักคือเป็นแอลกอฮอล์นะครับ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นะครับ ถ้าคุณผู้ชมดูฝั่งนู้นนะครับ
นั่นคือโซนที่เจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะอาจจะเป็นถังแอลกอฮอล์จำนวนมากนะครับ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่พยายามที่จะระดมฉีดน้ำเข้าไปโซนนั้นมากที่สุดเลยครับคุณผู้ชม
คุณนฤทธิไอ้โกดังที่กำลังลุกไหม้อยู่ในขณะนี้เนี่ย
กับจุดที่คุณนฤทธิ์อยู่แล้วบอกว่าเป็นโซนที่อาจจะมีสารเคมีอะไรอยู่เยอะตรงนั้นเนี่ย
มันเชื่อมต่อกันไหมฮะหรือว่าเป็นอาคารแยกขาดจากกัน
หรือว่าเป็นตัวโกดังเดียวกันเชื่อมต่อกัน อาคารที่เกิด การลุกไหม้นะครับ
จากที่ได้ข้อมูลมานะครับอาคารแห่งนี้นะครับ
เป็นอาคารชั้นเดียวนะครับซึ่งโซนทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ติดกันหมดเลย
เป็นแนวยาวตลอดหลายประมาณร้อยประมาณหนึ่งร้อยถึงสองร้อยเมตรอะครับ
ความยาวของอาคารนี้นะครับคุณผู้ชม ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะนาริส
เดินไปเท่าที่จุดที่ปลอดภัยนะคะทีนี้ค่ะตอนนี้เห็นบอกว่ากังวลใจ
เรื่องของอาคารที่จะพังถล่มลงมาหรือว่าในส่วนของหลังคาเนี่ยค่ะ
ตอนนี้มันเป็นลักษณะยังไงบ้างคะมันเริ่มซุดหรือมันยังไงบ้างหรือยังคะ
ถ้าคุณผู้ชมเห็นในกล้องนะครับจะเห็นว่าทางเจ้าหน้าที่นะครับ
นั่งฉีดน้ำนะครับบริเวณ อ่ารูที่ทางเจ้าหน้าที่นะครับ
พยายามเจาะกำแพงผนังไว้นะครับแล้วก็อัดเข้าไปบริเวณตรงนั้นให้มากที่สุดนะครับ
เนื่องจากว่ากลัวว่าถังแอลกอฮอล์ที่มันอยู่ตรงบริเวณตรงนั้นนะครับ
ลุกติดไฟแล้วก็เกิดทำให้ลุกไหม้
แล้วทำให้ตอนนี้กังวลที่สุดเลยนะครับคุณผู้ชมคือ
กลัวว่าอาคารจะถล่มลงมาครับคุณผู้ชม ค่ะเห็นว่าเหตุการณ์ตรงนี้จะต่างจากที่กิ่งแก้วสมุทรปราการ
เหตุการณ์ตรงนี้ทางเจ้าของโรงงานเขาไปใช่ไหมคะเห็นมีรายงานข่าวเข้ามาว่าเขาไปแล้วเขากางแผนผังอะไรกันเลย
แล้วก็หารือกันเลยว่าแผนผังของอาคารตรงเนี้ยเป็นยังไงบ้างนาริสมีข้อมูลตรงนี้ไหมคะ
เรื่องของเจ้าของโรงงานเนี้ยค่ะ จากเท่าที่ผมลงพื้นที่มานะครับ
ก็ยังไม่เห็นเจ้าของโรงงานแต่อย่างใดนะครับแต่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับ
คุณผู้ชมคุณเขมาสอนครับคือทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
อัศวินขวัญเมืองนะครับได้เดินทางมาแล้วก็เข้าห้องประชุมนะครับ
และเรียกเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องซึ่งผมคาดว่าน่าจะมีทางในส่วนของเจ้าของ
มาร่วมการประชุมเพื่อวางแผนที่จะยุติไฟในครั้งนี้ครับค่ะ
มีคนได้รับบาดเจ็บไหมคะ ตอนนี้เท่าที่เห็นนะครับ
มีประชาชนบางส่วนนิดหน่อยครับที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุระหว่างการอบพยพหนีออกไปนะครับ
แล้วก็มีทางเจ้าหน้าที่เท่าที่เห็นคือหนึ่งลายนะครับ
ที่เจ้าหน้าที่เข้าไปดับเพลิงไปข้างในนะครับแล้วเกิดเหยียบถังแล้วก็ขาพลิก
ทำให้ต้องรีบออกมาประถมพยาบาลเบื้องต้นและนำส่งโรงพยาบาลครับ
แต่ก็เป็นลักษณะบาดเจ็บเล็กน้อยใช่ไหมคะคุณนฤทธิ์
ถูกต้องครับถูกต้องครับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นครับ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่นะครับพยายามเซฟมากที่สุด
เนื่องจากเราได้บทเรียนจากที่เพลิงไหม้ที่กิ่งแก้วมาแล้วนะครับ
เพราะว่าข้างในเนี่ยไม่รู้ว่าอาคารจะถล่มลงมาเมื่อไหร่นะครับ
เพราะว่าตัวอาคารจากที่ผมสังเกตดูนะครับค่อนข้างที่จะเปราะบางพอสมควรเลยครับคุณผู้ชม
แต่ไม่มีคนติดค้างข้างในในตอนนี้ใช่ไหมครับคุณ
เท่าที่เช็คตอนนี้ยังไม่มีครับ ครับ มันเท่ากับว่าตอนนี้ก็ต้องมีท่านผู้ว่ากทม.
มีทางโรงงานของเขาที่จะมาบอกเรื่องของผังโกดังอะไรต่าง
ถ้าเกิดว่ามาแล้วแล้วพบผู้ว่ากรทมแล้วแล้วก็มีเรื่องของนิคมอุตสาหกรรม
เพราะนี่เป็นพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ที่นี่คือนิคมอุตสาหกรรมครับ ผม ข้างหลังของคุณนฤทธิ์เนี่ย ครับ ข้างหลังคุณนฤทธิ์เนี่ย
ผมเห็น ตรงจุดนั้นคือจุดที่เราเดินเข้ามาตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหมฮะ
ที่ผมถามทางเจ้าหน้าที่จำเป็นที่จะต้องหล่อเลี้ยงนะครับ
มองเข้าไปข้างในนะครับยังมีเพลิงอยู่เลยนะครับ

โครงเหล็กเนี่ยเริ่มจะงอแล้วนะครับ
ไม่รู้ว่าจะถล่มมาเมื่อไหร่ครับคุณผู้ชม
แสดงว่ามันต่อเนื่องมาจากตัวของอาคาร
ที่เป็นโกดังเดียวกันในจุดที่เกิดเพลิงไหม้อยู่หนัก
แล้วมันเนี่ยตอนนี้ตรงนี้ต้องพยายามฉีดน้ำเลี้ยงเอาไว้

อีกสักไกลขนาดไหนที่คุณนฤทธิ์บอกว่า
เจ้าหน้าที่บอกมันมีจุดที่เป็นถังสารเคมีเยอะอยู่ตรงนั้น
คือจุดที่เจ้าที่ระดมฉีดน้ำ
ถ้าดูจากกล้องนะให้กล้องพยายามซูมไปนะครับ
ลึกในที่สุดเนี่ยครับมันจะมีไฟส้มนิดนะครับ
อยู่ลึกอยู่ภายในข้างในนะครับ
ซึ่ง อันนั้นเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะมีถังแอลกอฮอล์อยู่บริเวณตรงนั้นนะครับ
ส่วนบริเวณรอบอาคารนะคะมันมีอะไรบ้างคะ
เห็นมีผู้สื่อข่าวรายงานว่าคือมันจะมีลักษณะของคูน้ำอยู่โดยรอบ
การมีคูน้ำรอบเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับเจ้าหน้าที่
ในการควบคุมเพลิงสามารถใช้น้ำจากตรงนั้นได้ด้วย

รอบนะครับก็จะเป็นคูน้ำอย่างที่คุณเข็มมาสอนบอกนะครับ
แต่ถ้าดูนะครับก็คือทางเจ้าหน้าที่เนี่ย
มันจะมีการเลี้ยงน้ำหรือว่าเอาน้ำมาง่ายกว่า

เนื่องจากว่า ท่อระบายน้ำอยู่โดยรอบเนี่ยครับ
ถ้ามองเข้าไปนะครับข้ามกำแพงไป
ทางเจ้าหน้าที่มีการต่อสายตรงเข้ามาได้เลยนะครับ
ซึ่งบริเวณพื้นโดยรอบทั้งหมดเนี่ยครับคุณผู้ชม
ถ้ากล้องลองแพนดูนะครับก็จะเห็นนะครับว่า
มีสายน้ำจำนวนมากเลยนะครับ
คือทางผมนะครับได้สอบถามเจ้าหน้าที่นะครับ
ก็บอกว่าเรื่องน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะเพียงพอและเอาอยู่แน่นอนครับ

เห็นว่าตอนนี้ควันนะคะมันไม่ได้เป็นควันสีดำแล้ว
เป็นควันสีขาวซึ่งความหมายมันก็จะต่างกันใช่ไหมคะ
ตอนนี้มันเป็นลักษณะควันเป็นสียังไงคะคุณนฤทธิ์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
ส่วนใหญ่นะครับแต่ ตอนที่ผมมาแรกแรกเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับ
จะเป็นควันสีดำโพยพุ่งเยอะมากครับ
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเพลิงจะเบาลงค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วครับ

ท่านผู้ว่ากรทมตอนนี้ประชุมอยู่ใช่ไหมครับคุณนฤทธิ์
ใช่ครับท่านผู้ว่ากรทมท่านอัศวินนะครับ
บอกกับผมก่อนที่จะเข้าไปห้องประชุมนะครับ
บอกว่าเดี๋ยวผมขอเวลาเดี๋ยวผมจะขอเวลาอีกสักประมาณยี่สิบนาทีถึงสามสิบนาทีนะครับ
เพื่อที่จะประชุมวางแผนให้รู้แน่นะครับว่าสาเหตุที่เกิดเพลิงไหม้ตรงนี้นะครับ
มันเกิดจากสาเหตุใดและอะไรทำให้เกิดสาเหตุนั้น
และสุดท้ายครับจะต้องทำยังไงดับยังไงให้เพลิงยุติเร็วที่สุดครับ

ค่ะดังนั้นเบื้องต้นนะตอนนี้สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ที่บริเวณโกดังตรงนี้ไม่ได้ลุกลามไปตรงส่วนอื่นถูกต้องใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้ยังไม่มีการลุกลามไปในโซนอื่นนะครับ
เพราะว่าจากที่ผมสังเกตดูนะครับว่า
โดยรอบโรงงานเลยนะครับจะมีเจ้าหน้าที่
และรถดับเพลิงจำนวนมากกว่าห้าสิบคันเลยครับ
จอดล้อมปิดกั้น พื้นที่โรงงานนี้ไว้เลยครับ
หากมีอะไรก็คือจะมีการฉีดพ่นน้ำเลี้ยงไว้
ไม่ให้เพลิงลุกไหม้ออกมาได้หนักแน่นอนครับ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพอยู่ตอนนี้ค่ะ
นี่คือภาพสดเลยนะคะที่คุณนฤทธิ์รายงานเข้ามา
เห็นไหมคะทางเจ้าหน้าที่ฉีดน้ำตลอดเวลา
แล้วก็ระดมหัวฉีดไปในจุดเดียวกัน

คุณนฤทธิชี้ชี้อะไรคะเชิญเลยค่ะ
ที่คุณนฤทธิชี้เมื่อสักครู่นี้ นี่นะคะเห็น

ทางเจ้าหน้าที่นะครับมาเสริมกำลังบริเวณนี้

ว่าทำไมถึงต้องฉีดบริเวณนี้

แต่ถ้าคาดว่าตามที่ได้

คือจุดที่อาจจะมีถังแอลกอฮอลจำนวนมากอยู่ครับ

ในพื้นที่เนี่ยระหว่างทางที่เข้ามาเนี่ย

โดยเฉพาะเป็นโกดังเป็นบริษัท

มีอาคารสำนักงานแล้วก็มีโกดัง

นะครับจะมีในโซน

บริเวณหน้าปากซอยก่อนที่จะเข้ามาที่นิคมอุตสาหกรรมครับ

ห่างไกลไหมผมบอกเลยว่า
ไม่ห่างไกลเลยครับอยู่ใกล้ชิด
กับที่อยู่ของประชาชน

ตอนนี้เขาต้องสั่งอบพยพกันพื้นที่อะไรไหมฮะ

ชาวบ้านตรงนั้นเขาก็ยังติดตามสถานการณ์

กั้นพื้นที่เพื่อที่จะไม่ให้
ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับออกจากพื้นที่ไปแล้วนะครับ

พื้นที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตร
ห้ามเข้าบริเวณโดยรอบของอ่า

เรื่องของควันเรื่องของสารเคมีเนี่ย

มิงตี้เนี่ยก็คือมีสารที่

คือแอลกอฮอล์นะครับซึ่ง

สามารถดับได้ง่ายกว่า

ครับเดี๋ยวจะมีสถานการณ์คืบหน้า

ข้อมูลอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวคุณนฤทธิจะรายงาน

อย่างที่คุณนฤทธิ์รายงานไปนะคะว่าตอนนี้เจ้าหน้า

ที่คุณผู้ชมเห็นภาพก็จะระดมฉีดน้ำ

แล้วก็เป็นการพยายามควบคุมไม่ให้โครงสร้าง

เริ่มจะงอตัวช่วงที่เกิดเหตุ

ส่วนกลุ่มควันที่ถามคุณนฤทธิไปเมื่อสักครู่คุณภาคภูมิ
ควันดำกับควันขาว
มันต่างกันตอนนี้คุณนฤทธิ์บอกว่า
วันไม่ใช่สีดำและเป็นควันสีขาว

มันเป็นการเผาไหม้ของสารเคมี

เป็นลักษณะของการเผาไหม้ในส่วนของตัวอาคาร